ตามกันต่อกับเหตุการณ์อุกอาจนี้กันหน่อยครับที่นนทบุรีไปพบศพวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ค่ะ
ศพเนี่ยถูกแทงกระหน่ำสิบเอ็ดแผลนะฮะแล้วมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายหายไป
เบื้องต้นคาดว่าเป็นการลวงฆ่าชิงทรัพย์หรือเปล่า เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณจุดนี้ครับ
จุดที่พบศพเนี่ยถนนเลียบทางรถไฟครับในพื้นที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
เป็นถนนทางปูนแคบครับคุณผู้ชมคุณขวัญฮะใช้สำหรับเดินเท้าอะ
มอเตอร์ไซค์วิ่งสัญจรผ่านไปมาถ้าสวนกันนี่ก็จะเบียดกันหน่อยแล้ว
มันจะแคบมากซอกสะพานตรงจุดนั้นไปเจอศพนายเอกชัยทองเนนอายุสามสิบปี
สวมหมวกกันน็อกและสวมเสื้อกั๊กวินมอเตอร์ไซค์สีส้มๆนะฮะ
เสื้อวินรับจ้างหมายเลขสามระบุว่าเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างซอยสุขุมวิทยี่สิบเอ็ด
เขตวัฒนากรุงเทพมหานครนะฮะ แพทย์ชนสูตรศพพบบาดแผลถูกแทงด้วยมีดตามลำตัวและแขน สิบเอ็ด แผล
ใกล้กันก็ไปเจอมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดตกอยู่หนึ่งเล่มยาวประมาณสามสิบเซนหนึ่งไม้บรรทัดฮะ
ตัวด้ามและตัวมีดหักออกจากกันครับคาดว่าคนร้ายคือคงจะกระหน่ำแทงจนมีดหักนะฮะ
โอ้โห คือต้อง แทงรุนแรงขนาดไหนหรือว่าโกรธ แค้นขนาดไหนเนี่ย เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ อืม อืม ค่ะอุ๊ย เนี่ย
ค่ะ อ่านั่น ด้ามอยู่ด้านหนึ่ง ปลายมีดอยู่อีกด้านหนึ่งแบบนี้ฮะ
มอเตอร์ไซค์ของผู้ตายหายไป จุดเกิดเหตุเจอแต่ศพครับ ค่ะ
คาดว่าคนร้ายอาจจะชิงเอามอเตอร์ไซค์ของผู้ตายไปด้วยหรือไม่อย่างไร
จากการสอบถามนางสาวทัศนีอายุ สี่สิบสาม ปีครับ เป็นญาติกับผู้ตายเหมือนกับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันฮะ
เธอบอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย เพื่อนของพี่ชายซึ่งก็วิ่งวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยกันโทรมาบอกว่า
พี่ชายถูกแทงให้รีบเดินทางมาที่โรงพักบางกรวยเพื่อไปให้ปากคำกับตำรวจ
เธอก็รีบไปครับ เธอเล่าให้ฟังบอกว่าปกติ พี่ชายเป็นคนเงียบๆไม่มีปัญหากับใคร
เรื่องของครอบครัวเนี่ยก็เห็นว่าพี่ชายกับเมียก็แยกกันนานแล้วนะ
เมียกับลูกเนี่ยอยู่ที่นครสวรรค์ส่วนตัวพี่ชายเนี่ยพักอยู่ที่ห้องเช่าแถวแถวห้วยขวาง
แล้วก็วิ่งวินรับจ้างมานานแล้วส่วนใหญ่ช่วงเวลาทำงานก็คือ
วิ่งวินรับส่งผู้โดยสารเนี่ยเช้าถึงเย็นเท่านั้น
แฟนของเธอครับก็วิ่งวินเดียวกันกับพี่ชายบอกว่าเมื่อเช้าเห็นว่าพี่เขาเนี่ยไปรับผู้โดยสาร
ซึ่งเป็นผู้ชายจากที่วินมอเตอร์ไซค์นะฮะแต่ไม่รู้ว่าให้ไปส่งที่ไหน
พอรู้ข่าวแบบนี้เธอช็อกมาก เจออีกทีคือกลายเป็นศพแล้วอะ ค่ะ
ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับพี่ชายเนี่ยประมาณปลายเดือนมีนาคม
ก็เลยไม่รู้จริงว่าพี่ไปทะเลาะกับใครมีเรื่องมีราวมีปัญหากับใครหรือเปล่า
แต่ส่วนตัวของเธอเท่าที่รู้จักและด้วยความเป็นญาติ
คิดว่าเหตุการณ์นี้น่าจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์
แต่ทีนี้ครับเห็นว่าพ่อของผู้ตายเนี่ยบอกว่า
ผู้ตายมีเรื่องกับคนคนหนึ่งไปขับรถเฉียวชนกัน
เธอเองก็ไม่ได้รู้รายละเอียดมากนะฮะว่าเกิดขึ้นที่ไหนอย่างไร
แต่ว่าหลังจากเฉียวกันแล้วเนี่ยตัวของผู้ตายเองก็รับผิดชอบจะดูแลค่าซ่อมให้
ไอ้ประเด็นนี้ไม่มั่นใจว่ามีส่วนโยงมาถึง ตายปริศนาครั้งนี้หรือไม่ครับ

ญาติหนูทั้งคนนะ หนู

ทางไลน์กันอย่างเดียวเลยหนูเจอหน้ากันเลย

ฆ่าชิงทรัพย์ไหม เพราะว่าปัญหาส่วนตัว
ไม่มีเขาไม่มีปัญหาส่วนตัวใครแต่เห็นพ่อเขาอะพ่อเขาบอก
ว่าเขาอะเหมือนขับรถเฉียวกันแต่หนูไม่แน่
ใจว่ามันแถวนี้หรือเปล่าเขาขับรถเฉียวกันแต่เขากำลังจะ เขาเรียกว่าอะไรอะรับผิดชอบกันอยู่ดูแลกันอยู่หนูก็ไม่คิดว่าเขาน่าจะแทงกันนะ
แต่เนี่ยที่พ่อเขาแจ้งมาแค่บอกว่าแค่บอกว่าเขาเหมือนจะมีเรื่องกับคนนี้แต่ไม่
แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าเขาคงไม่ตามมาฆ่ามั้งพี่
ยังมืดแปดด้านไม่รู้จริงๆว่าปมเหตุคืออะไรกันแน่

ทางคดีครับตำรวจสืบสวนภาคหนึ่ง
แล้วก็ตำรวจนนทบุรีพร้อมกับสพบางกรวยประสานกันครับ
จะไปไล่เช็ควงจรปิดเพิ่มเติมทั้งจุดเกิดเหตุ
แล้วก็เส้นทางที่คนร้ายนั่งมาและใช้หลบหนี

เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ของผู้ตายเนี่ยน่าจะรู้อยู่แล้ว
ยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรสีอะไรทะเบียนอะไร
ไล่เช็คได้อยู่นะฮะตรงจุดนี้
ตอนนี้กำลังไล่ตรวจสอบเพิ่มเติมครับว่า
คือ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ผู้ตาย ขับอยู่ตรงนั้นเนี่ย
มีลูกค้าคนไหนเป็นผู้ต้องสงสัยบ้างหรือไม่อย่างไร
ไม่แน่ใจ คนร้ายคือคนที่มาเรียกขึ้นรถตั้งแต่ตอนแรกไหม
หรือเรียกโบกระหว่างทางหรืออย่างไร
ตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้สองประเด็นเบื้องต้นครับ

เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามีคำชี้แจงเพิ่มเติม
หรือได้หลักฐานเด็ดเพิ่มเติมเราจะรีบรายงานให้ทราบทันทีฮะ